ดูเรื่องของชายหัวร้อนกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไปแถว

หลังจากนั้นก็จอดรถจักรยานยนต์
มีผู้ชายคนหนึ่งโดนเดินตรงเข้ามาหานะคะ
บอกตรงนี้ถ้าจะจอดต้องจ่ายสิบบาท

คนเสื้อดำนี่คือคนที่ถูกเรียกเก็บเงิน
คนเสื้อสีกากีคือคนที่เข้ามาเรียกเก็บเงินสิบบาทเนี่ย

แต่เขาก็บอกว่าคนใส่เสื้อดำเริ่มก่อนนะ

เปิดฉากก่อนนี่นี่

หมัดสองหมัดสามแล้วหลังจากนั้นสวนเลยค่ะ

โดนเปิดแบบนั้นก็สวนกลับมาแบบนี้นะคะ

หลายคนที่ยืนดูอยู่ก็เข้าพยายาม

ห้ามกันไว้อันนี้เป็นห้ามการห้ามผู้ชายก่อนนะคะ

เรื่องนี้ไปแล้วนะคะเพราะว่ามีการ
ระบุข้อความปัญหาที่จอดรถจะอย่างไรก็ไม่ควรใช้กำลังในการยุติปัญหา
ค่อยคุยกันปัญหามีทางออกเสมอไม่ขอตัดสินใครถูกใครผิด
ไหนใครว่าเปิดก่อนได้เปรียบแต่สรุปสุดท้ายเรื่องนี้เจ็บทั้งคู่

ทีมข่าวของเราค่ะก็ตรวจสอบเหตุการณ์เอาเบื้องต้นก่อนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสาย สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ บริเวณฟุตบาทหน้าร้านขายอะไหล่รถยนต์
ริมถนนเขตป้อมปราบศัตรูภาย
สาเหตุของการเปิดศึกคือมาจากปัญหาเก็บเงินค่าจอดรถ
คนที่สวมเสื้อสีกากีเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ของกทมมาเก็บค่าจอดรถกับคนเสื้อดำ
แต่คนเสื้อดำเนี่ยไม่ยอมจ่ายแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่เก็บเงินเนี่ย
ทำไมล่ะทำไมจะต้องด่าก่อนเก็บด้วย
ทะเลาะวิวาดกันค่ะและคู่กรณีก็ยังพูดลักษณะอาฆาตด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะพาพวกกลับมารุมเพื่อแก้แค้น
อ๋อ เอ๊ปัญหานี้

มันต้องถามว่าเป็นการเก็บอย่างถูกต้องใช่ไหม
เรื่องนี้อย่างแรกเลยที่ต้องตรวจสอบอย่างที่คุณทัศนัยบอก

เพราะว่าคนที่มาใส่ชุดสีกากีด้วย
เงินสิบบาทนั้นมันเก็บมันเข้าใคร
ต้องชี้แจงถ้าเกิดอยากชี้แจงชี้แจงมาได้